สิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับพี่มอริสเคหลังจากที่รอคอยจะได้พบหน้าของคุณพ่อมาถึงห้าสิบสี่ปี
คือพี่มอริสเคเนี่ยเขาเคยโพสต์ตามหาพ่อที่แท้จริง
กระทั่งวันเกิดที่ผ่านมารู้แล้วค่ะว่าพ่อจริงของเขาเนี่ยคือใคร

ตอนนี้นะคะพี่มอริสเคเองได้ใช้นามสกุลจริงของพ่อแล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นนะเจอวีดีโอคอลอย่างเดียวฮะ
ว่าทุกครั้งที่คุยกันพ่อก็จะมีเสียงหัวเราะอะไรอย่างนี้

มีครับมีครับผมมีพี่น้องฝั่งพ่ออีกสามคน
เป็นเป็นพี่สาวกับพี่ชายไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเราเกินที่เราจะคาดฝัน
วัตกรรมใหม่มันทำให้เราเนี่ยสามารถตรวจได้โดยน้ำลายเพียงแค่ไม่กี่หยด

เราได้เจอแล้วเมื่อตอนอายุสามสิบกว่า
มาเจอพ่อเมื่อตอนอายุห้าสิบกว่า
มันก็รู้สึกว่าชีวิตเรารู้แล้วรากเง่าเรามาจากไหนอะไรยังไง